เอาล่ะคุณผู้ชมคะมีข่าวดีมาบอกกันค่ะ
เพราะว่าใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ คนไทยจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนได้ถูกลงนะคะ
หลังจากที่กระทรวงพาณิชย์เขาเตรียมนำเสนอครมประกาศค่ารักษาโรงพยาบาลเอกชนให้เข้าอยู่ในบัญชีสินค้าควบคุมแล้ว
ที่ประชุมคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการหรือว่ากกร.
มีมติให้ยาและเวชพันธุ์ของโรงพยาบาลเอกชน
เข้ามาอยู่ในบัญชีสินค้าควบคุมเป็นครั้งแรกค่ะ
จากเดิมมีเพียงแค่ยารักษาโรคเป็นสินค้าควบคุมเท่านั้น
ที่ทำแบบนี้ก็เพื่อต้องการกำหนดมาตรการดูแล
แล้วก็แก้ปัญหาราคายาและเวชพันธุ์
รวมทั้งบริการทางการแพทย์ให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งผู้บริโภค
แล้วก็ผู้ประกอบการโรงพยาบาลเอกชนด้วย
นายประโยชน์เพ็ญสุดรองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย
บอกเลยนะคะว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ย
กระทรวงพาณิชย์จะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี

และเมื่อเห็นชอบก็จะประกาศใช้มาตรการนี้ต่อไป
ส่วนจะเป็นมาตรการไหนในการกำกับดูแล

ให้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาแล้ว
ประกอบด้วยตัวแทนจากกระทรวงพาณิชย์กระทรวงสาธารณสุข
สมาคมโรงพยาบาลเอกชนมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
ก็ให้คนเหล่านี้มาศึกษาดูมาตรการมาใช้กำกับดูแลสินค้ายาแล้วก็เวชภัณฑ์
รวมถึงบริการทางการแพทย์เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
โดยเฉพาะประชาชนที่มีรายได้น้อยเนี่ยก็จะได้เข้าถึงการรักษาพยาบาลได้ง่ายขึ้น
ค่ารักษาก็จะถูกลงด้วย จากเดิมเนี่ยก็ต้องพึ่งพาโรงพยาบาลในเครือรัฐเป็นหลักถูกไหมคะ
ซึ่งก็น่าจะสามารถหาข้อสรุปแล้วก็ประกาศใช้ได้ใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นี่แหละค่ะ